มีข่าวดีสำหรับนักลงทุนแล้วก็ผู้ที่ต้องการข้อเสนอดีทางการเงิน
เพราะว่าขนาดนี้สถาบันการเงินกว่า สองร้อยหกสิบ แห่ง
ได้นำผลิตภัณฑ์ทางการเงินไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ
แล้วก็เงินฝากดอกเบี้ยสูงมาให้กับผู้ที่สนใจ
ซึ่งก็ได้เปิดงานแล้ววันนี้เป็นวันแรก
ติดตามรายละเอียดได้จากคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
บรรยากาศงานมหกรรมการเงินครั้งที่
ประชาชนหลายคนเดินทางเข้ามาสอบถามเจ้าหน้าที่ของธนาคารในแต่ละบูธ
ถึงผลิตภัณฑ์การเงินที่นำมาเสนอ
ปีนี้สถาบันการเงินของรัฐบาลและเอกชนได้ขนทัพโปรโมชั่นมาให้ประชาชนภายในงานอย่างจุใจ
สุดาเพชรรุ่งรัศมีและเพื่อนประกอบอาชีพฟรีแลนซ์
นำเงินเก็บจำนวนหนึ่งมาเปิดบัญชีฝากประจำสี่เดือน
ดอกเบี้ยสูงสุดร้อยละสี่ของธนาคารออมสินที่ให้สิทธิ์เพียงแค่ภายในงาน
เธอตั้งใจฝากแบบเต็มวงเงินเพื่อต่อยอดฝากประจำระยะสั้นนี้ค่ะ
ฝากแค่สี่เดือนแล้วก็ดอกเบี้ยเฉลี่ยเนี่ยก็คือประมาณ สองจุดเก้าสี่
ก็ยังดีกว่าแบงค์อื่นเยอะกว่าค่ะ
แล้วก็ระยะเวลาฝากมันก็แค่สั้นสี่เดือน
เราไม่ต้องเอาเงินไปดองไว้ที่อื่นนาน
ขณะที่ผลิตภัณฑ์สินเชื่อปีนี้ยังคงเห็นดอกเบี้ยต่ำสุดร้อยละศูนย์นาน หก เดือน
โดยส่วนใหญ่เป็นสินเชื่อบ้านเป็นหลักค่ะ พร้อมฟรีค่าประเมิน
ดอกเบี้ยต่ำสุดร้อยละสี่ต่อปี
จากการสอบถามประชาชนหลายเสียงอยากให้สถาบันการเงินผ่อนปรนการปล่อยสินเชื่อ

เนื่องจากเป็นหนี้บัตรเครดิตหลายใบค่ะ
เพื่อลดภาวะดอกลดการส่ง
แต่ถ้าใครไม่มีบ้านเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย ให้เขามีโอกาสได้หายใจหายคอสัก สามถึงห้า ปีก่อน
เพราะการส่งบ้านมันเป็นระยะยาว
ตรงกับนโยบายของกระทรวงการคลังที่ต้องการให้สถาบันการเงินจัดหาโปรแกรมสินเชื่อ
ลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำเรื่องอัตราดอกเบี้ยลง จากที่มีส่วนต่างถึงร้อยละ ห้าถึงหก
เพราะปัจจุบันกลุ่มผู้มีรายได้น้อยเข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุน
เนื่องจากความเข้มงวดของสถาบันการเงินในการปล่อยสินเชื่อ

เจ็ดถึงแปด แตกต่างจากการปล่อยสินเชื่อให้ธุรกิจรายใหญ่ที่คิดอัตราดอกเบี้ยต่ำเพียงร้อยละหนึ่ง
ถือว่าไม่เท่าเทียมก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำ
ความเท่าเทียมที่รัฐบาลต้องจัดให้ก็คือความเท่าเทียมในด้านโอกาส
จะต้องทำให้ประชาชนทุกคนมีโอกาสที่เท่าเทียมกัน
ที่เราพูดถึงอย่างนั้นเนี่ยที่เมื่อกี้ที่พูดถึงก็คือว่า
อุตสาหกรรมโดยเฉพาะการเงินทั้งหลายเนี่ย
ก็ต้องสร้างความเท่าเทียมให้กับคนนะครับที่จะได้รับแหล่งเงิน
ทุกคนอยากจะได้แหล่งเงินเพื่อใช้ทำงานก็ต้องได้
คาดว่าจะมียอดธุรกรรมไม่ต่ำกว่า แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน